ทุกผู้ชมครับเรื่องของการเปิดประเทศ
เราต้อนรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำนะฮะ
แล้วมีหลักเกณฑ์ขั้นตอนต่างในการเดินทางเข้ามา
แต่ตามแนวชายแดนเนี่ยแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง
นี่เราไม่ได้เปิดนะฮะ แต่นี่ยังมีมาตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ให้เข้ามาค่ะ
ช่วงหลังนี่ก็เริ่มเยอะขึ้นด้วยที่จังหวัดตากเนี่ยทหารพรานไปสกัดจับ
รถขนแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมา ค่ะ
แล้วคนขับนี่ทิ้งรถไปเลย เปิดผ้าคลุมท้ายรถนี่ หนีเลยใช่ไหมคะ
รวมแล้วเป็นสิบคน นี่ฮะชาวเมียนมาหมดเลยครับ
ส่วนคนขับรถเนี่ยเป็นคนไทยหนีไปได้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตั้งด่านนะตั้งด่านตรวจค้นนะ
ชายแดนไทยเมียนมาที่ตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาทจังหวัดตาก
รถกระบะคันนี้มาถึงเนี่ย คือมาถึงก็ต้องสงสัยมาเลย
พอเห็นด่านตรวจตรงบ้านพระละนะอ้อมเลยฮะไม่ผ่านด่านขับอ้อม
แล้วอ้อมไปอย่างเร็วเจ้าหน้าที่บอกว่าสงสัยคนขับรถคันนี้
จะมือใหม่หัดขับ คือพออ้อมไปแล้วแล้วขับหนีไปแล้วเนี่ย
หนีเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยมาเส้นทางตรงเนี้ยมันคดเคี้ยวมากนะฮะ
ไม่ชำนาญเส้นทางจริงเนี่ยไม่รอดแน่สุดท้ายเนี่ย
รถไปชนแล้วก็ไปเกยอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนขับรถก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย โอ้โหนี่ฮะ ค่ะ โอ้โหนอนกันมาแบบ
แล้วคิดดูถ้าเกิดไปเรื่อยเนี่ย สมมุติว่าจะมาส่งที่
แถวกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
ไม่นอนกันแบบกว่าจะถึงใช่ไหม อ่าข้างในนี่ก็นั่งกันไป กี่ชั่วโมงอะ
โอ้โหนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ คือปัญหานี้เนี่ยเรายังต้อง
กวดขันแล้วก็ตรวจตรากันอยู่นะฮะทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็เอาอาหารเอาน้ำดื่มมาให้นะฮะ
ก็ดูแลตามหลักมนุษยธรรมด้วยตรวจหาเชื้อโควิดด้วย
แล้วเดี๋ยวก็ต้องส่งตัวกลับประเทศกันนะฮะตามขั้นตอน
ส่วนคนขับรถเนี่ยก็ต้องไล่จับกันต่อเพราะว่ายังไงรถยังอยู่
ใช่ไหมรถจากทะบงทะเบียนรถคันนี้ต้องไปหาเจ้าของให้ได้
เดี๋ยวก็ต้องเจอแหละ เพราะว่ามีแรงงานต่างด้าวมาแบบนี้เนี่ย
มีคนขับรถจะเอาไปส่งอย่างเนี้ยมันต้องมีคนสั่งไง ใช่ค่ะ
ใช่ไหมว่าใครสั่งมาจะเอาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาทำงาน ค่ะ